สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอกับเราสองคนอีกแล้วค่ะอยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อเช้านี้บันเทิงไทยรัฐของเรานำเสนอข่าวไปว่าเจ้าสาวของแท็กพารันยูเนี่ย ค่ะ
คือน้องสาวของคุณเป๊กสัญชัยคุณปุ๊กกี้แต่จริงแล้วไม่ใช่นะคะเจ้าสาวตัวจริงของคุณแท็กพระรันยูเนี่ยจริงแล้วก็คือคุณเบลอดิรา
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณเป๊กสัญชัยนะคะสำหรับคุณเบลอดิราเนี่ยเป็นลูกสาวของพลตำรวจตรีสมใจรักเองตระกูล
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเป๊กสัญชัยไม่ใช่คุณปุ๊กกี้ที่เป็นน้องแท้อย่างที่เข้าใจกันนะคะ
พร้อมยังให้ข้อมูลได้ว่าคุณเบลเนี่ยอายุ สามสิบ จบจากรั้วจุฬาก่อนจะไปเรียนต่อเมืองนอก แล้วก็กลับมาทำงานอยู่ที่บริษัททศภาคจำกัด
ภายใต้บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาคบหากับคุณแท็กมาสามปีแล้ว
วันงานแต่งเมื่อวานพี่เป๊กไม่ได้ไปนะคะเพียงแต่ฝากคนสนิทไปบอกว่าให้แท็กดูแลน้องดี
โดยทั้งหมดทั้งมวลค่ะหนุ่มแท็กจะเปิดใจในวันศุกร์ที่สิบเอ็ดมกราคมนี้ที่ตึกแกรมมี่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
รอฟังพร้อมกันทีเดียวไปเลยนะคะแต่ที่แน่บันเทิงไทยรัฐของเราขอแก้ชื่อเจ้าสาวนะคะ
เป็นน้องเบลอดิราเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณเป๊กไม่ใช่คุณปุ๊กกี้นะคุณ
ก็ต้องขออภัยครอบครัวเองตระกูลด้วยนะคะขออภัยพี่เป๊กสัญชัยด้วยขออภัยคุณคุณปุ๊กกี้ด้วยนะคะ
ต้องแล้วค่ะแต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าตกใจเพราะปกติเนี่ยคุณแท็กเองไม่เปิดตัวเลยนะว่ากำลังคบหา ดูใจอะไรกับใครคือเราเข้าใจมาตลอดว่าคุณแท็กเนี่ยโสด ใช่ค่ะ
ต่อจากนี้ไปขอให้พี่แท็กลงรูปครอบครัวแบบรัวเลยละกันนะคะ